ต้นข้าวสีเขียวที่กำลังเจริญเติบโตบนเนื้อที่นับพันไร่
เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกช่วงหน้าฝน
ทำให้รู้สึกสบายตาทุกครั้งเมื่อได้มอง
โดยเฉพาะเมื่อใบข้าวลู่ไปกับลม

ถูกซัดเข้ามาจากเทือกเขาอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
ที่ตั้งตรงานเป็นฉากหลังอย่างสวยงามและลงตัว
ทั้งหมดมองเห็นได้เมื่อไปอยู่ริมระเบียง
หน้าพระอุโบสถวัดภูเก็ตอำเภอปัว
หันหน้าเข้าหาเทือกเขาด้านทิศตะวันออกพอดี
อิ่มตาแล้วก็ไปอิ่มบุญกันต่อ
ด้วยการไหว้พระขอพรหลวงพ่อแสนปัวหรือหลวงพ่อพุทธเมตตา
ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต

อยู่ห่างจากวัดภูเก็ตเพียงประมาณ สี่ กิโลเมตร
เพื่อกราบสการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

นอกจากนี้ยังมีต้นดิกเดียมอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี

เพราะเมื่อนำมือไปลูบที่ลำต้น
ใบของมันก็จะสั่นไหวทุกครั้ง

สร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็น
จนกลายเป็นหนึ่งในอันซีนไทยแลนด์
พักจากวัดไปชมความสวยงามของสะพานสายรุ้ง

บ้านเชียงโคมตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลาง

ที่สร้างขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน

แต่ถูกน้ำป่าพัดพังเสียหายเมื่อปีที่ผ่านมา

ก็จะเห็นทุ่งนาทั้งสองฝากฝั่งหลายพันไร่

ที่หาไม่ได้ในเมืองหลวง

ที่เดียวในน่านหนึ่งเดียวในโลก

ให้นักท่องเที่ยวได้ตามเส้นทางแอวเมืองน่าน

ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ

ท่ามกลางลมเย็นบนยอดดอยหลังฝนตก

ที่ลอยอยู่ทั่วบริเวณบนเทือกเขาแห่งนี้

และสร้างรายได้มากว่า หนึ่งร้อย ปี

ที่ถูกใช้ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตชุมชน

ช่วงนี้ชาวบ้านจะหยุดต้มเกลือสามเดือนช่วงเข้าพรรษา

ตกลงไปเจือจางค่าความเค็มของเกลือ

ส่วนเกลือที่ผลิตไว้ก่อนหน้านี้
ชาวบ้านก็นำไปวางขายรอบบ่อโบราณ

ติดไม้ติดมือกลับไปอีกด้วย

ห่างจากอำเภอบ่อเกลือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร

หนึ่งเดียวในประเทศไทยกราบไหว้ขอ
พรพระประธานจตุรพักษ์นาคสะดุ้งขนาดใหญ่แห่แหน
พระอุโบสถเทินไว้กลางลำตัวนาค

ภายในยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง

โดยภาพที่ได้รับความสนใจมากที่สุด
คงหนีไม่พ้นปู่ม่านย่าม่าน
ที่กำลังกระซิบสนทนากัน
และปิดท้ายเส้นทางการท่องเที่ยว

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่าน

ภายในบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ

ที่ได้รับอิทธิพลมาจากเจดีพระธาตุ

หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ถือเป็นการปิดเส้นทางแอ่วเมืองน่านอย่างอิ่มบุญและอิ่มใจ ส่วนรูปการท่องเที่ยวเนี่ยในปัจจุบันเราก็พยายามเน้นเรื่องของชุมชน เพราะในในทุกๆเขตของเราเนี่ย

เพราะเราอยากจะให้สิ่งที่ดีๆของเราเนี่ย

หรือว่าความรู้สึกที่ได้จากที่เราไปเนี่ย

แล้วก็หมายความว่าเหมือนญาติพี่น้อง

แต่อย่างเงี้ยเราเราต้องการให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
จังหวัดน่านถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

โดยเฉพาะเสน่ห์เมืองน่านหน้าฝน

ท่ามกลางพันไม้ที่เริ่มงอกงาม

เขียวชะอุ่มรอวันออกรวงให้ได้เก็บเกี่ยว
ได้สัมผัสความสดชื่นของไอหมอก

และในช่วงนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน

ได้จัดแคมเปญเสน่หน่านหน้าฝน

พร้อมแจกร่มไว้กันฝน

ธรรมชาติและวัฒนธรรมประเพณี
ที่ผู้คนเมืองนี้ยังช่วยกันสืบสาร
และอนุรักษ์ไว้เป็นเมืองน่านเนิบ
ที่ค่อยก้าวอย่างช้าแต่สง่างาม

ผ่านรูปแบบการท่องเที่ยวมากมายหลายเส้นทาง
เพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้คน
ได้ไปแอวเมืองน่านได้หลายมิติ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน